ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษอิลิแกนซีรีส์
นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น

ใหม่

ใหม่ แม่เราต้องเปลี่ยนที่นั่งกันบ้าง ให้เยอะ

เชื่อไหมว่าตั้งแต่เริ่มรายการจนถึงวันนี้

เออใช่รถเมย์ก็เหมือนกันไม่เคยได้สลับมี

เมื่อก่อนคุณไอ้ใช่ป่ะแล้วดูสภาพตัวเองโอ้โห

เคย เมื่อก่อนพี่เหมียวพี่หมาจะนั่งกลาง ตอนตอนที่พี่ไม่มา

วันนี้รักหนุ่มมากวันนี้ฉันนั่งกลับไป
รีบไปดูหนุ่มเป็นแบบฉันเป็นเอฟซีเธอ
รายการเธอเนี่ย มีคนแบบว่าส่งมาบอกว่า
ถามพี่หนุ่มหน่อยวันนี้สัมภาษณ์แล้วเป็นยังไง

จบรายการหนุ่มปุ๊บตำรวจเรียกปั๊บเลย

เขาแบ่งเป็นสามประเภทเขาจะแบ่งสามประเภท
คือโอเคแหละตอนนี้ตอนที่เรานำเสนอกันเนี่ย

แต่ตอนนี้รู้สึกจะมียี่สิบห้าคนกัญชัย
คนที่อะไรนะสามกรณี

คนที่ไปพูดถึงเรื่องวัคซีนนะฮะ
สองคนที่พูดถึงแบบว่าด่ารัฐบาลว่าพวกรัฐบาลอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
แล้วก็สามคนที่รู้จักกับนักการเมือง
ก็สามคนเขาจะแบ่งเป็นสามกรณี
แต่ผมว่าก็ดูแล้วไม่ไม่น่าจะ
วันนี้ตำรวจออกมาพูดแล้วนะตำรวจเขาบอกเขารับเรื่องต่อแล้วตอนนี้เนาะ ไม่น่าจะ อะไรมากอืม
พี่หนุ่มพูดเรื่องนี้เลยค่ะ น้องมิลลี่สักนิดนึง ค่ะพี่ อ่านเรื่องนี้เลยนะ นะครับก็น้องมิลลินะครับก็ไปเสียค่าปรับ
นะฮะสองพันบาทนะครับแล้วก็น้องก็ยังบอกนะครับว่ายัง

ไปนะครับ เนี่ยนะครับนางสาว
นุภาคณาธีรกุลครับน้องมิลลิ
เป็นนักร้องสาววัยรุ่นชื่อดังนะครับ
เดินทางเข้าไปรับฟังข้อกล่าวหา
หลังจากที่ตัวน้องเองเนี่ยนะฮะออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองครับ

มีหมายเรียกผู้ต้องหาระบุนะครับว่าออกหมายวันที่เก้ากรกฎาคม
โดยนายอภิวัตขันทองครับประธานคณะกรรมการ
ตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับรัฐ
ตามคำสั่งของนายกมนตรีที่เป็นผู้กล่าวหานางสาวดนุภา
ในข้อหาดูหมินด้วยการโฆษณานะครับ
ภายหลังจากรับทราบข้อกล่าวหานางสาวดนุภาหรือว่าน้องมิลลี่มิลลิเนี่ยนะฮะ
ก็เดินทางกลับทันทีครับโดยพนักงานสอบสวน
ก็แจ้งข้อหาดูหมิ่นโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเก้า
ผ่านการโพสต์ข้อความวิจารณ์การทำงานของนายกมนตรี
ในทวิตเตอร์ส่วนตัวและเผยแพร่สู่สาธารณชน
ซึ่งทางน้องมิลลี่เองเนี่ยก็ยอมรับสารภาพนะครับในการโพสต์ข้อความจริง
ซึ่งทางผู้กล่าวหาเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะครับ
ทางตำรวจก็ให้เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาทครับ
ส่วนทางด้านนายสุชัยวุฒินะฮะชวนสวนกล้วย
แกก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายพักไทยสร้างไทยนะฮะ
ท่านก็เปิดเผยบอกว่ามิลลิเนี่ยรับสารภาพว่าเป็นผู้โพสต์ข้อความจริง

ซึ่งการโพสต์แสดงความคิดเห็นสามารถทำได้ตามสิทธิขั้นพื้นฐาน
แต่กรณีของมิลลิผู้กล่าวหามองว่า
เรื่องการทำงานของรัฐบาลจึงเข้าข่ายดูหมินโดยการโฆษณา

ไม่เกี่ยวข้องกับกรณีที่นายสนทิยายื่นหนังสือให้ตรวจสอบนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยมิลลิก็แสดงความคิดเห็นทางการเมืองต่อไปนะฮะ

คนละกรณีกับคุณสนทิยาวันก่อนใช่ไหม

ในนามบุคคลไม่เกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐ
อืมใช่เพราะว่าทางฝั่งของพรรคพลังประชารัฐนะครับก็ค
ก็กล่าวถึงกรณีนี้เหมือนกันนะครับที่นายสนทิยา
ไปยื่นหนังสือนะครับให้มีการตรวจสอบดารานักแสดงที่ออกตัวมาคอเอาท์เนี่ยนะฮะ
คือประเด็นที่มีบุคคลไปร้องเรียนยืนยันว่าบุคคลนี้เคยเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะฮะสมัยก่อนนะใช่
ปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นนะครับเรื่องนี้เนี่ยจึงไม่เกี่ยวข้องใดกับพักพลังประชารัฐ
ซึ่งความคิดเห็นแตกต่างกันนะฮะไม่ใช่การสร้างความเสียหายต่อบ้านเมือง
เราก็ต้องฟังเสียงฟังเสียงของประชาชนด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเสียงดาราหรือว่าใครก็ตามแต่
เนี่ยนะฮะทางฝั่งของคุณธรรมนัฐก็พูดแบบนี้นะครับ
ล่าสุดนะฮะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็เปิด
ถึงกรณีที่นายสนทิยาเนี่ยนะครับนำรายชื่อศิลปินแล้วก็นัก
แสดงกว่า ยี่สิบ คนครับไปร้องทุกข์บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ส่งเรื่องให้กับพนักงานสอบสวนนะครับดำเนินการตามกฎหมายโดยจะแบ่งแยกเป็นสองส่วน
นะครับก็คือกรณีที่มีการกล่าวพาดพิงเฉพาะบุคคล และก็หากเข้าข่ายความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ
จะมีการแจ้งให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาไปร้องทุกข์กับบุคคลที่กล่าวหา
ส่วนข้อหาใดที่ตำรวจสามารถร้องทุกข์ได้เช่นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบก็จะดำเนินคดีตามหลักฐานเนี่ย
ตอนนี้ก็บอกว่ามีรายชื่อที่อยู่ในมือที่พิจารณาประมาณสักยี่สิบห้าคน
แต่ไม่ยืนยันว่าทั้งหมดจะถูกดำเนินคดีหรือเปล่า
ซึ่งจะมีการพิจารณาความผิดเป็นรายบุคคลไปนะครับ
เป็นความแสดงคิดเห็นโดยสุจริตหรือเปล่า
ก็คือก็ต้องรอดูว่ายี่สิบห้าคนนั้นมีการ
เพราะว่าที่คุณสัมภาษณ์ยังเป็นยี่สิบอยู่เลยเห็นไหมล่ะตอนนี้เป็นยี่สิบห้าแล้ว ฮะ วันนี้ ยี่สิบห้า คุณสุนิยะเขา ตำแหน่งอะไรถึงมาเรียกร้องได้นะคะ ก็เขาก็ยืนยันอย่างที่มดดำบอกว่าเขาว่าเขาทำ เขาด้วยตัวของเขาเองไม่เกี่ยว

แต่วันนี้ที่พี่หนุ่มเขาถามถามเขาในรายการเขาก็บอกเขามีตำแหน่งกรรมาธิการ ก็เป็นตำแหน่ง
ของเขาอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเอาง่ายๆเขาเคยลงสมัครสสมั้งถ้าจำไม่ผิดของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแหละแต่เขาก็ไม่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา
หรือแบบว่าเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรืออะไรต้องไปลองดูกันอีกทีนึงอะนะฮะแล้วปรากฏว่าวันนี้คุณเพชรกรุณพลเขา
เขาจะฟ้องกลับยังไงกัญชัย อ่าเขาเขาก็บอกว่าเขาก็คงจะขออนุญาตในการอ่าดู

กฎหมายถ้าเกิดมีช่องทางในการที่เขาสามารถดำเนินคดีได้
ถ้าเกิดว่ามีการไปพาดพิงถึงเขาเนี่ย

อันนี้คือน่าจะไปฟ้องเรื่องของน่าจะไม่ได้เข้าอาญา

เดี๋ยวคุณเพชรคงจะมีการดำเนินคดีของเขาในมุมของเขาไป อืม
ซึ่งทั้งหมดวันนี้ก็เป็นยี่สิบห้าคนก็ต้องรอติดตาม

ก็รอแต่ว่าแต่ละคนจะได้รับจดหมายเรียกเมื่อไหร่

อย่างนี้เขาจะต้องเรียกไปหมายเรียกใช่ไหมกัญชัย ใช่

เพราะว่าวันนี้เท่าที่ผมทราบก็มีนักกฎหมาย
หลายคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกัน

โดยที่ไม่ได้มีการไปใส่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะฮะ

แล้วก็ไม่ใช่แบบใช้คำแบบเป็นพรุษวาสหรืออะไรอย่างนี้

แต่ถ้าเกิดว่าแสดงความคิดเห็นโดยเจตนาบริสุทธิ์อันนี้

อย่างเช่นแบบเราอยากได้วัคซีนไปให้ประชาชนเราอย่างเงี้ย

คือคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดได้

สมมุติคนกินข้าวเกลียบกุ้งหรือกินข้าวกะเพราเนี่ย

มันก็คงจะไม่ใช่ประเด็นถูกไหมครับ เพราะบางคนเขาก็เจอกับเหตุการณ์ของตัวเองหรือว่า ประสบพบเจอ ส่วน ส่วนกรณี
ของผมเองนะฮะผมเองเนี่ยวันนี้ก็มีจริงๆผมไม่อยากจะพูดด้วยซ้ำไปแต่บัง

เออก็เอาให้แกดูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง

อย่างที่ที่เราพูดกันว่าอย่างนี้ภูมิคุณไม่ขึ้น
สมมุติฉันพิมพ์ว่าขนาดกัญชัยกำเนิดพลอย

สมมุติอย่างที่ฉันถ้าฉันจะโดนก็จะบอกว่า
หยุดการซื้อเรือดำน้ำก่อน
เอาเงินมาซื้อวัคซีนดีให้ประชาชนฉีดก่อนไหมอะไรอย่างนี้

แต่ ไม่แต่แต่ ก็อาจจะมีอีกมุมหนึ่งเขาจะมองว่าว่าไปด้อยค่าของ
จริงแล้วเนี่ยมันมีการแบ่งงบประมาณเป็นเป็นกระทรวงกระทรวงไป

แต่บางมุมเขาจะมองว่าอ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกันนะ

กู้กู้คืนมากลับมาก่อนได้อะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยคือคุณคุณก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้ อืม

ก็แต่ละ คนก็ต้องเข้าไป ชี้แจงว่า ทำไมคือ เป็นกรณีกรณีกันไป

แค่บอกว่าอยากจะได้วัคซีนมาฉีดยาย่าผิดอะไร

เอ็นเอมาให้ประชาชนได้ฉีดฟรีวันนี้พี่หนุ่มก็ถามประเด็นนี้อีกวันนี้ ใช่
คือแกคือแกก็แกก็เหมือนกับตอบผมก็ยังงงเหมือนกันอะ

เขาบอกไม่ไม่ไม่ไม่ผิดอะ

เขาแค่ไม่ได้บอกว่าจะจับหรือดำเนินคดีกับดาราเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
ว่าคนละส่วนกันตรงนั้นคือคุณสนทิยาเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในพักพลังประชารัฐคุณชัยวุฒิก็บอกว่าเขารู้จักกับคุณสนธยาไหม
เขาก็รู้จักนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นการรับลูกกัน
หรือเป็นการเตรียมกันมาไม่ใช่คือของคุณคุณชัยวุฒิเนี่ย
เขาพูดทำนองว่าอย่าให้ดาราเนี่ยเมื่อมีอิทธิพลมีคนรักมีคนศรัทธา
ตักเตือนเขาบอกเขาใช้คำว่าตักเตือนดีกว่า

โดยพูดว่าฝากไปยังดารานักแสดงทุกคน
ท่านเป็นที่รักของประชาชนท่านพูดแล้วประชาชนเชื่อ
พวกเราก็ต้องมาช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์โควิดให้เร็วที่สุด
เราจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือ
และกำลังใจซึ่งกันและกันอันนี้คุณชัยวุฒิพูดนะครับ
เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันสู้โควิด

มาช่วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็นอกจากนี้นะฮะระบุข้อความวันนี้ไทยรัฐ

เท่าที่แบบว่าออกมาเรียกร้องกัน

ทุกอาชีพเดือดร้อนกันหมดนั่นแหละ
จึงมีการแสดงความคิดเห็นในเชิงไม่พอใจ
เพียงแต่ผมมองว่าเขาเป็นคนสาธารณะนะครับ
เมื่อพูดอะไรไปแล้วเนี่ยประชาชนเชื่อ

คือประชาชนเนี่ยเชื่อของคนที่เป็นบุคคลสาธารณะไปแล้วเนี่ย
ซึ่งเราเวลาเราดูข้อมูลข่าวสาร
สิ่งที่น่าเชื่อถือสุดต้องเป็นสิ่งที่ออกมาจากรัฐบาลเนี่ย

แต่ผมว่าเขาอาจจะอยู่บนบรรทัศน์

ก็วันที่ฉันพูดตรงนั้นฉันยังโดนด่าเลยอะ นั่นน่ะ
แต่ทีนี้วันนี้ผมว่าสถานการณ์มันเปลี่ยน
ผมว่ามันมีรูปธรรมอะไรที่มันเกิดขึ้น

ในแต่ละคนเนี่ยคงไม่ไหวแล้ว

ธรรมดาคือมดยุงมันยังรักชีวิตเลยอะ
ถูกป่ะมนุษย์มันก็รักชีวิต

ผมว่าเขาก็เขาคงจำเป็นต้องพูด

คุณดูตั้งแต่เมื่อวานนี้ข่าวนี้ออกไปปุ๊บข่าว
ดาราคอเอาไปปุ๊บ คุณไปดูสิฮะวันนี้คนดังเกือบทั้ง
ประเทศออกมากันหมดแล้ว คือแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นของเขาแล้ว เออคือ
คือมันก็หลายมุมมองอะเนอะที่พูดออกไปอะไรอย่างเงี้ย

แต่สามสองสามวันที่ผ่านมามันมีอะ

วันนั้นที่ผมผมนั่งดูอยู่ผมก็เข้าใจบริบท

แล้วเขาแล้วเขาเห็นคนที่เขารู้สึกว่าเขารู้จักเขาเขาใกล้ชิดน่ะ
แล้วเขาบอกช่วยเขาหน่อยได้ไหม
แต่ผมเชื่อนะคนที่กำลังจะจมน้ำเขาอาจจะคิดในใจว่า
โอเคคุณคงว่ายน้ำไม่เป็นหรอกคุณคงช่วยฉันไม่ได้หรอก
คุณคงจะแบบใส่รองเท้าอยู่คุณใส่เสื้อผ้าที่หนักอยู่

แต่ขอแค่คุณหันไปบอกคนอื่นได้ไหมว่า
เฮ้ยมีคนกำลังตกน้ำแค่นั้นเอง
ความรู้สึกของพวกเขาคือเขาแค่นั้นเอง ใช่
แค่เป็นกระบอกเสียงให้เขาหน่อยว่า

เท่านั้นคุณไม่จำเป็นต้องโดดลงไปก็ได้
เพราะคุณอาจจะว่ายน้ำไม่เป็นคุณอาจจะแบบใส่เสื้อผ้า
คุณอาจจะใส่กางเกงยีนใส่รองเท้าที่มันหนัก

แค่คุณหันไปสะกิดตรงข้างว่ายน้ำเป็นไหม

นี่คือสิ่งที่เขาเขารู้สึกว่าเขาเรียกร้อง

ผมต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าพูดผิดไปนะ ค่ะ อืม

แต่จริงที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นดาราพูดอะไร

จริงประชาชนก็เห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ

เขาก็อยากจะพูดเองแต่อย่างที่บอกไปเสียง

แล้วที่ออกมาพูดมันก็ชัดเจน
ก็อย่างที่พูดเน้นไปเสมอว่าพวกเราก็อยู่กันได้

วันนี้ถ้าสมมุติเรามีประโยชน์เสียงเรามีประโยชน์
หรือสิ่งที่เราไอโซเชียลมีเดียที่มีคนตามกันเยอะแยะ

ถ้าเศรษฐกิจมันยิ่งพังพังพังพังพังไป

กลับมาได้คุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนเดิมดีกว่าไหม

ถ้าเกิดคือตอนนี้คนออกมาเยอะมาก
แต่ว่าคนที่ออกมาเยอะขนาดนี้คือ

ก็ไม่รู้ก็ตอนวันนี้คุณจะต้องหา

อะไรคือข่าวจริงอะไรคือข่าวไม่จริง
ข่าวบางอย่างเราได้รับรู้มาตอนเช้าเป็นอย่างหนึ่ง

คนนี้บอกอย่างหนึ่งคนนี้เป็นบอกอย่างหนึ่ง
นั่นคือทางการที่ทางการสื่อสารกับเรามาโดยตลอด

วัคซีนวันนี้ให้ไปรับวัคซีน

เธอเดี๋ยวฉันลางานเธอวันหนึ่งจะไปฉีดวัคซีน
ไปถึงปุ๊บวัคซีนอย่างนี้เฟคนิวหรือเปล่า

เอาไปดูยอดโควิดสำหรับวันนี้กันสักนิดนึงค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ

ตอนนี้ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่

ทางด้านผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าที่สถานีกลางบางซื่อ

ให้กับกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะ
ผู้สูงอายุผู้ที่กำลังตั้งคัน

ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ซึ่งประชาชนกลุ่มดังกล่าวเนี่ยมารอคิวกันตั้งแต่หกโมง

แม้ว่าในช่วงก่อนจะเปิดให้เข้ามาใช้
ด้านในก็จะมีประชาชนมารอคิวกันจำนวนมาก

ก็เลยทำให้ระบบการจัดคิวด้านหน้า

แต่ก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยประจำ

ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อ

ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม

ลงทะเบียนหน้าประตูสามได้ทันทีนะคะ

ก็มีการเปิดเผยบอกว่าขอเรียกร้องให้สบค.
ทบทวนมาตรการสั่งปิดร้านอาหาร

ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มค่ะ
เพราะว่าสร้างผลกระทบหนัก

ที่อยากจะลดการแพร่กระจายเชื้อโควิด๑๙

แต่การสั่งปิดร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า

เป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจและประชาชนครั้งใหญ่

เป็นสาเหตุของการติดเชื้อได้มากกว่าร้านอาหารข้างนอก
โดยมาตรการครั้งนี้ทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหาร
ต้องประสบกับปัญหาของค้างส

ไปเนี่ยก็หาร้านอาหารได้ยากขึ้น
ก็ต้องไปแออัดต่อคิวซื้อกลับบ้าน
ตามร้านอาหารที่มีอยู่อย่างจำกัด
เร่งทบทวนมาตรการแล้วก็ปรับ

ตนขอเสนอเจ็ดมาตรการแก้วิกฤต
ขาดแคลนเตียงนะคะในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างเร่งด่วน
มีด้วยกันเจ็ดข้อนะคะข้อที่หนึ่ง
เพื่อที่จะให้ราคาในท้องตลาดถูกลง
ประชาชนนั้นสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ควรแจกชุดตรวจฟรีให้ถึงบ้านด้วย
ปรับเปลี่ยนสถานที่อย่างเช่นโรงเรียนแพทย์สถานที่ของกองทัพ
หรือพื้นที่ของเอกชนค่ะมาเป็นศูนย์พักพิงแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนแออัด
แล้วก็มีมาตรการดูแลเชิงรุกก่อนส่งตัวผู้ป่วยเนี่ยไปยังโรงพยาบาล
เร่งแจกฟ้าทลายโจรแก่ผู้ติดเชื้อ
ไม่ต้องศึกษาเพิ่มแล้วเพราะว่าตอนนี้มีการศึกษาวิจัยจำนวนมาก
ที่ออกมายืนยันว่าใช้ยานี้กับผู้ป่วยได้ดีในจำนวนที่เหมาะสม
รวมถึงควรเร่งจัดหายาฟาวิพิราเวียแล้วก็แรมดีซีเวียให้เพียงพอ
อย่าให้มีคอขวดในการนำเข้าแบบตอนนี้
รวมทั้งควรสนับสนุนให้ผลิตยาดังกล่าวได้อย่างเสรีในประเทศไทย สี่
ปลดล็อกการจัดซื้อวัคซีนให้มีความคล่องตัวแล้วก็โปร่งใสมากขึ้น
ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ทับหน้าแล้วก็ประชาชนในพื้นที่วิกฤต ข้อที่ห้า อืม
ปรับปรุงและพัฒนาการสื่อสารให้ชัดเจนทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย
การบริหารจัดการการฉีดวัคซีนเป็นคิวยังไงบ้างให้มันมีความเป็นธรรมแล้วก็เป็นไปอย่างเหมาะสม ข้อที่หก เยียวยากลุ่มธุรกิจที่ให้ความร่วมมือ
ดีมาโดยตลอดแล้วก็ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างเช่นฟิตเนส ร้านอาหารอีเวนต์นักดนตรี
ธุรกิจกลางคืนธุรกิจบันเทิงให้เหมาะสมทันท่วงที ด้วย
โดยกระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นควรจะหาแหล่งเงินทุนหมุนเวียน
ที่ไม่มีดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการพักหนี้ทั้งต้นแล้วก็ดอกอย่างจริงจัง
แล้วก็จัดสรรงบฟื้นฟูเพื่อช่วยเพิ่มผลผลิตไม่ใช่แจกเงิน
ต้องช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนให้ได้อย่างจริงจัง
โดยหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเช่นการประปาและการไฟฟ้า
ต้องยอมรับภาระต้นทุนในส่วนนี้เพื่อช่วยลดค่าน้ำค่าไฟให้กับประชาชน
ภาครัฐต้องลดภาษีและค่าธรรมเนียมทุกชนิด
รวมถึงบริษัทโทรคมนาคมต้องปรับลดค่าอินเตอร์เน็ตลง
เพื่อสนับสนุนการทำงานและการศึกษาจากที่บ้าน
โดยรัฐบาลอาจจัดสรรงบมาสนับสนุนด้วย
อันนี้เป็นข้อเสนอเจ็ดข้อด้วยกัน ค่ะ ที่เสนอต่อรัฐบาล นะฮะแน่นอนก็จริงๆมันก็ปากท้องพวกเราเนี่ยแหละ วันนี้แน่นอนผู้นายกยัง work from home อยู่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้ปฏิบัติงานที่บ้าน
โดยช่วงเช้าเนี่ยก็เป็นประธานประชุมคณะกรรมธิการสถานการณ์เศรษฐกิจ
จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

เพื่อหารือมาตรฐานแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกองลงทุน
รวมถึงการจับตามมาตรการเยียวยานายจ้างลูกจ้าง

แล้วก็ผู้ประกันตนแล้วก็อาชีพอิสระเพิ่มเติมเนี่ย

ช่วงต้นของการประชุมนายกสั่งทุกหน่วยงานทำทุกวิถีทาง
เพื่ออะไรอย่างแรกเลยนะบอกว่าลดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าให้ได้
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้คนเราจะเห็นข่าวถ้าสมมุตินั่งอ่านข่าวกันไปเนี่ย
ให้จบเที่ยงคืนยังไม่จบเลยเรื่องดราม่าของแต่ละเคสที่เสียชีวิตกันเนี่ย
นายกเองก็รู้ฮะนายกเขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้ลดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่รออยู่ที่บ้านอะนะ
แล้วก็ผู้ที่รอคอยรถมารับเนี่ยจะต้องไม่ให้ไปอยู่ตามท้องถนน
ต้องไม่ให้เห็นภาพนี้อีกต่อไปถือเป็นความรับผิดชอบของทุกหน่วยงาน
ไม่ใช่แค่สาธารณสุขเพียงอย่างเดียวนะฮะให้ช่วยกันทำแล้วก็คิดทำอย่างไร
จะทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้สามารถเดินทางมาที่โรงพยาบาลสนามได้
ก็ถึงบอกวันนี้เราทำนู่นทำนี่กันเยอะแยะเขาบอกว่า
เชื่อไหมวันนี้มีคนไปสัมภาษณ์ปอเต็กตึง
รู้สึกวันนี้คุณทอมเครือโสพลเขาเอาถุงถุง เก็บศพอะ ไปให้กับ ทางปอเต็กตึง ครับ ครับ
เขาบอกว่าคุณธอมเอาไปวันนี้บอกวันนี้เขาเก็บศพที่สิบหกแล้ว

ไม่ใช่ธอมเครือโสพล
ปรากฏว่าทอมเอาถุงเก็บศพไปปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเก็บสิบหกศพแล้ว
แล้วก็ ทอมเอาไปใช้คุณทอมเอาไปให้ปุ๊บนะ ใช้เลยได้ได้ใช้เก็บศพเลยสามศพทันที อืม
ซึ่งมันก็น่าสลดใจไหมล่ะว่าไม่อยากจะเชื่อว่าทำถุงยางชีพ
เรายังความสุขใจแต่ถ้าสมมุติเราจะต้องมานั่งทำถุงเก็บศพเนี่ย
มัน เนาะ อืม เอาไป พักกัน โอเคนะ
เดี๋ยวพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าแผ่นดินไหวที่เมืองกาล

สูบหนุ่มก่อนไง
กลับมา อืม กลับมากัน

ใช่ไงแต่ว่าคือตอนนี้คือเขาไปจัดอยู่ในสินค้าประเภทเครื่องสำอาง

ก็ต้องเสียภาษีใช่ไหม อ่า ใช่

ผ้าใหม่แบบสอดต่างประเทศเขาแจกฟรีแล้ว
ก็คือแบบไปเอาได้เลยอย่างนี้โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องจ่ายตังค์แล้ว
มันเป็นขั้นพื้นฐานของผู้หญิงที่ต้องใช้ทุกคน
คือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเก็บภาษีหรือว่าต้องจ่ายเงินเพิ่ม
เพราะว่าเหมือนคล้ายว่ามันควรได้รับการแบบฟรีอะ

มันก็ใช้คำว่าผ้าอนามัยเหมือนกันไงนึกออกป่ะ มันเป็น

มันเป็นของที่เขาต้องใช้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ

เขาเรียกว่าเครื่องสำอางเหรออันนี้ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยใช้ผม
คือวันนี้คือผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
คือราชกิจจาเนี่ยก็ให้ผ้าอนามัยแบบสอดเป็นเครื่องสำอาง
เพราะฉะนั้นคนก็เลยบอกว่าเมื่อเป็นเครื่องสำอางปุ๊บ

ถูกต้องไหมครับมันก็เลยเกิดกระแสกันมากมายกันเลย

มาเลเซียเยอรมนีออสเตรเลียเนี่ย
ซึ่งเขายกเลิกภาษีผ้าอนามัยไปนานแล้วนะฮะ
แต่วันนี้ของเราเนี่ยก็มีการเผยแพร่กฎกระทรวงนั่นแหละ
ว่ากำหนดวัตถุอื่นเป็นเครื่องสำอางนะครับ
บทนิยามของคำว่าเครื่องสำอางในมาตราสี่และมาตราห้าวักหนึ่งเนี่ย
แห่งพระราชบัญญัติเครื่องสำอางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ย

ก็คือว่าให้ผ้าอนามัยชนิดสอดที่ใช้สอดใส่
เอาง่ายนั่นแหละของผู้หญิงน่ะเป็นเครื่องสำอางประกาศไปที่
ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็มีการลงชื่อ
คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หลังจากปรากฏว่า ก็มีการเผยแพร่ราชกิจจานุเบกษา
เนื่องจากมองว่าการเป็นเครื่องสำอางเนี่ย
ทั้งที่มันเป็นของจำเป็นที่ผู้หญิงต้องใช้ถูกต้องไหมฮะ
มันเป็นของใช้จำเป็นนั้นจะทำให้เป็นภาระเสียภาษีเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งอัตราภาษีของผ้าอนามัยผู้หญิงอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งที่เป็นของที่มันต้องใช้กันเป็นประจำทุกเดือนอะ

การรณรงค์เรื่องผ้าอนามัยฟรีเนี่ยไม่มีภาษีนั้น

และควรจะเป็นสิ่งที่ฟรีสำหรับประชาชน
เขาก็เลยมีการยกตัวอย่างประเทศที่มีการยกเลิก
ภาษีผ้าอนามัยแล้วหลายประเทศอย่างที่บอกว่า
มาเลเซียเนี่ยเอาใกล้บ้านเราเนี่ยมาเลเซียเยอรมนี
ออสเตรเลียมีการยกเลิกหมดแล้วเนาะ
เป็นกระเทยจะมานั่งอ่านข่าวผ้าอนามัยก็ไม่ดีน้องรู้สึกยังไง
ในข้อมูลตอนนี้เขาบอกว่ามันเป็นข่าวเมื่อนานมาแล้ว
แล้วก็มีการรีเช็คแล้วว่ามันเป็นเฟคนิว

ก็คือว่าอยากให้ทุกคนได้เข้าไปหาข้อมูลจริง

สรุปแล้วภาษีก็จะไม่มีการขึ้นภาษี

ตกลงไม่ใช่นะ อะโอเค ค่ะ มันเป็นข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว

แสดงว่าวันนี้ อันดับหนึ่ง ของทวิตเตอร์เรื่องเออผ้าอนามัยแบบสอด แต่ปรากฏว่าตอนนี้ทางกระทรวงเขาใครเป็นคนออกมายืน ซึ่งตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งจริงๆคุณแม่ อยู่ใช่ไหม
ยันว่าเป็นเฟคนิวส์ เนี่ยเอาแม่ผ้าอนามัยไม่ไม่ไม่มี
ทางข่าวของเราก็ไปเช็คกลับมาแล้วกับกระทรวงว่ากระทรวงตอบกลับมา
ไปที่เหตุการณ์แผ่นดินไหวกันนะคะ
เมื่อวานนี้ทางกรมทรัพยากรธรณี

เหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นขนาด สามจุดเจ็ด นะคะ

ในบริเวณตำบลเขาโจทย์อำเภอศรีสวรรค์

ซึ่งเกิดจากการเลื่อนตัวของกลุ่มลอยเลื่อนศรีสวัสดิ์
ในพื้นที่อำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ประชาชนนั้นรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
แล้วก็ไม่พบความเสียหายจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะ
สำหรับกลุ่มรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์
เป็นรอยเลื่อนที่พาดผ่านทางทิศตะวันตกของประเทศไทย
ก็มีการวางตัวในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ
เริ่มพาดผ่านมาจากในพื้นที่ของสหภาพเมียนมา
ต่อเนื่องเข้ามาที่เขตประเทศไทย

ในพื้นที่จังหวัดตากาญจนบุรีอุทัยธานีแล้วก็สุพรรณบุรี
ที่มีความยาวประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรค่ะ
ที่ผ่านมาก็พบว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดจากรอยเลื่อนนี้

อย่างเช่นเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพัน
เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวมีศูนย์เกิดอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์
ใกล้ลำห้วยแม่พลู เกิดขึ้นตามแนวรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ขนาด ห้าจุด
ซึ่งก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ถึงกรุงเทพเลยล่ะค่ะ
อันหนึ่งแล้วก็รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์นี่แหละ

บอกว่าเกิดขึ้นมากกว่าร้อยครั้งเลยล่ะ

ทำไมอะ หนุ่มอย่างฉันสูบฉันยังไปสวรรค์สูบคุณลงไปนะ

วันนี้เธอไม่อมหิตเธอเป็นคนดีวันนี้ฉันชื่นชมเธอ

วันนี้ฉันรักเธออยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตีกัน

เธอเลิศ เธอเลิศเธอเป็นคนไม่อมหิตเธอจิตใจดี
เธอเป็นคนดีและความจริงแล้วจิตใจเธออมหิต
ยายหวนก็เลยทำไข่พะโล้มาให้เธอ

ผลพลอยได้เลยได้กินไข่พะโล้กับขาหมูฝีมือยาย
หวนบอกอุ๊ยตายแล้วเธอเข้าข้างฉัน
มันไม่ได้เข้าข้างหยวนเขาไม่ได้เข้าข้างเรา
เขาทำไปตามหน้าที่พิธีกร
ยายหวนก็เลยนั่งต้มไข่บนรถฉันถามยายหวนเธอทำอะไร

แต่คือถ้าเกิดต่อคนรอบถ้าไม่ใช่ตัวตน

มึงไปโลกสวยตรงวิภาวดีรังสิตไป

ใช่ไงไปยืนอยู่ตรงกลาง คุณแม่

พี่หนุ่มงงอยู่

รายการนี้จะสวยงามขึ้นแล้วก็ทัวร์จะไม่ลง
รายการนี้จะพิธีกรจะซอบพิธีกรจะสงบ

ใคร คุณแม่ไงนี่หนูเป็นห่วงคุณแม่ ฉันโทรคุยกันทั้งวันไม่
ห่วงเขาเป็นห่วงคุณแม่เขาไม่กล้าพูดกับคุณแม่ตรงไง
เดี๋ยวพูดไปคุณแม่ไม่ฟังเขาไง
เพราะคุณแม่มีความดื้อคุณแม่เหมือนแบบเป็นเป็นวัวกระทิงสเปนที่แบบพร้อมที่จะแบบว่า
ดุดันแล้วพร้อมที่จะแบบแหกตลอดเวลาไง
เอานี้สิเอาหมอรัสเซียสิ
ขอให้แองจี้มาทำรายการเช้าเธอ
งจี้นั่งสงบเธอไม่ปั่นไม่
มันยังไม่ตื่นไงมันไม่ใช่เวลามันไง

ฉันเริ่มชินกับรายการ ไม่ก็แล้วแต่ character เขาบอกผิด character

ซึ่งวันนี้เว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยรายงานว่า
ดรชิปสูติแพทย์ชาวรัสเซียเนี่ย

ไม่ใช่เหรอ ไม่ดูหนังฮอลลีวูดไงที่ต่อไป

คนคนไหนมีเงินในแบงค์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขารู้หมดเลยอย่างนั้นเลย

ข้อมูลหลายชิ้นใส่เข้าไปในข้อมือของตัวเองฮะ

เขาจะได้ใช้ชีวิตประจำวันที่มันง่ายขึ้นชิปมันแค่เนี้ย
ถ้าเทียบกับประเทศไทยก็เหมือนฝังตะกุดอะ นึกออกว่า ใช่ใช่
นี่ประเทศไทยก็เหมือนกับฝังตะกุดนั่นแหละโดยก่อนนั้นทางรัสเซียเขาได้ทำการทดลองฝังรากเทียมแล้วหลายครั้งฮะ
แต่ปรากฏไอ้การฝังรากเทียมเนี่ยมันล้มเหลวจนกระทั่งนายแพทย์วอเช็คนะฮะ
ได้ผ่าตัดฝังชิปเข้าสู่ร่างกายและมนุษย์คนแรกที่สามารถรับสัญญาณเข้าสู่ร่างกายได้
ทำให้เขาเริ่มให้ความสนใจกับโครงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่
ทั้งนี้สื่อรัสเซียก็มีการนำเสนอเรื่องราวของดรชิปครับ
ครั้งแรกเมื่อประมาณสามปีที่แล้วซึ่งเขาเนี่ย นะฮะ
ให้มือหนึ่งข้างเนี่ยแทนบัตรพนักงาน แทนบัตรพนักงานเลยนะ
คือเราจะไม่ต้องมีบัตรไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับแล้วก็สามารถเดินเข้าออกประตูโรงพยาบาลได้
นอกจากนี้ยังมีชิปที่เก็บข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย
ข้อดีของการเก็บชิปเหล่านี้คือเขาสามารถเข้าสู่ข้อมูลได้อย่างทันที
ทุกครั้งที่เขาต้องการโดยไม่ต้องใช้รหัสอะไรเลย โอ้แบบไป เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม อะไรอย่างงี้
แต่เขาบอกอีกหน่อยมนุษย์เราก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วป่ะ

แต่อันนี้คือขึ้นภาษีผ้าอนามัยเนี่ยผ้าอนามัยธรรมดาไง

แต่ทีนี้ทางแฟนก็ส่งมาว่ามันมีการลงนาม

อันนั้นปีก่อนก็คือการขึ้นภาษีผ้าอนามัย

แต่วันนี้เราสิ่งที่เรากำลังจะมีนิ่งคือแบบสอด แบบสอดซึ่งวันนี้ไปขึ้นเป็นเวชสำอางถูกต้องไหมเป็นเครื่อง สำอางนั่นแหละ ก็ต้องดูกันว่า สรุปเฟกเฟกหรือไม่เฟกอะนะฮะ อันนี้คือแบบสอด เออ เออเออ เป็นเครื่อง สำอาง แต่ว่า
มีมีมีหนังสือพิมพ์เขาก็ลงแล้วนะตอนนี้เพจหนังสือพิมพ์ที่เขาลงอะ
ก็เมื่อกี้ที่คุณส่งเข้ามาไงคุณมาถามผมว่าอะไรล่ะ ก็คุณส่งมาเอง
เมื่อกี้คุณบอกเองว่าหนังสือนั้นลง

อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ

ให้ผ้าอนามัยชนิดสอดที่ใช้สอดใส่เข้าไปในช่องคลอด

เนี่ยนะครับก็ภายหลังจากมีการเผยแพร่

ทวิตเตอร์เนื่องจากมองว่าเป็น เครื่องสำอาง
จะทำให้มีการเสียภาษี อ่า ซึ่งอัตราภาษีผ้าอนามัยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งทั้งที่เป็นของที่ต้องใช้กันเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว โดยผู้หญิงหลายคน
มองว่าการรณรงค์เรื่องผ้าอนามัยฟรีไม่มีภาษีนั้นเป็นสิ่งที่รณรงค์กันมานานแล้ว
อุ้ย เพราะว่าตามนั้นมีเซ็นอยู่ใช่ไหม อืมอะเดี๋ยว ก็ต้องดู
เดี๋ยวต้องทางกระทรวงเดี๋ยวแป๊บเดียวกระทรวงคงจะออกมาแถลง
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้อนในโลกออนไลน์อยู่ตอนนี้

กฎของกระทรวงที่ออกมาเมื่อวันที่สิบเก้าอยู่
ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งรีบด่าเดี๋ยวซวยเอา
เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องของทางเทคนิคของข้อกฎหมายเกี่ยวกับเครื่องสำอางแบบสอด

คือก่อนหน้านี้ผ้าอนามัยแบบสอดเฉพาะแบบสอดนะครับ
ถูกจัดเป็นเครื่องสำอางตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนั่นแหละ
เพราะว่าเข้ากับนิยามเครื่องสำอาง
คือวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้ทาถูนวดโรยพ่นหยอดใส่อบ
หรือกระทำด้วยวิธีการต่อส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย

หรือส่งเสริมให้เกิดความสวยงามอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ย

เพราะผ้าอนามัยแบบสอดมันแตกต่างจากผ้าอนามัยทั่วไปนิดหน่อย
คือถ้าเป็นผู้ชายกระเทยอะก็ยังไม่

อย่างนี้เขาบอกว่าผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ยต้องใช้มาตรฐานของเครื่องสำอาง
เพราะว่าผ้านามัยแบบสอดเนี่ยมันแตกต่างจากผ้าอนามัยแบบทั่วไปอย่างนี้นะคะ
คือถ้าใส่เอาไว้นานไม่ถอดมาเปลี่ยน
อาจจะเกิดการหมักหมมแล้วแบคทีเรียผลิตพิษออกมา
ติดเชื้อในกระแสเลือดช็อกตายได้

ดังนั้นจึงต้องมีมาตรฐานควบคุมสูงหน่อย

แต่ปรากฏว่ามีการแก้ไขนิยามเครื่องสำอางในพรบปี ห้าแปด
เปลี่ยนนิยามของเครื่องสำอางนิดหน่อย
ทำให้ผ้านามัยแบบสอนนั้นหลุดจากนิยามของเครื่องสำอางไป
เขาก็เลยออกกฎกระทรวงมาระบุว่าผ้านามัยแบบสอดนั้นจัดเป็นเครื่องสำอางอีกทีนึง
แต่อันนี้เนี่ยเพื่อผลทางกฎหมายในการจดแจ้งพวกผ้าอนามัย
ส่วนประเด็นราคาของผ้านามัยแบบสอดที่คนกังวลว่าจะสูงขึ้นไหม
อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่ากรมสรรพสามิตยืนยันว่าไม่มีการเก็บภาษี อนามัย
ไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือยก็ราคาตามเดิมเหมือนที่ผ่านมา
รายละเอียดตามนี้นะครับสรุปไม่มีอะไรแค่เรื่องเทคนิคทางกฎหมายเท่านั้นเอง
ส่วนโรคติดเชื้อในกระแสเลือดจากการใช้ผ้านามัยแบบสอด
ไม่ถูกสุขอนามัยใครสนใจอ่านต่อได้
ก็จะไปอ่านดูนะฮะที่ดราม่า อ่านดูของจ่าพิชิต สรุปก็คือ พี่หนุ่มสรุปสิคะ

คือเอาง่ายก็คือเป็นเทคนิคของทางการแพทย์ของเขา

ตามนั้นก็คือหมายถึงเคยมีมาก่อนแล้ว
แล้วเขาก็เนี่ยเขาเอากลับเข้ามาใหม่

พี่หนุ่มมีเบอร์รัฐมนตรีไหมคะ?

เขาบอกนางเอกเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เยอะที่สุดในตอนนี้
คิวกองละครจนทีมงานเอือมระอา
ซึ่งเธอเลือกที่จะเทคิวไปกองโฆษณาทั้งที่ วงในยังเมาส์อีกว่า

กับอะไร ไหนวะ ไม่บอกเขาพูดแค่นั้น โดยเจ๊บอยระบุว่าอาจจะติดโควิดอยู่
แต่ถ้านางเทมาตั้งแต่ยังไม่ล็อกดาวน์อันนี้น่าจะติดผู้ชายถูกแล้ว
แต่ดาราทุกคนมีสิทธิ์เลือกรับงานแหละ ไม่ได้เข้าข้างแต่ชอบเลียเลียครับครับครับครับ

คุณแม่เลือกถ่ายโฆษณาเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ขนาดตีท้ายครัวยังเททีท้ายครัวมาถ่ายไข่ใส่ไข่เลย

วิ่งหมดแต่แค่ไม่รับงานเช้าไม่ไหว

ข่าวใส่ไข่ คือต้องให้เสร็จเร็วๆอะไรอย่างงี้เพื่อจะมานี่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องผ้าอนามัยจะให้
คุณอุ๋ยกับคุณมิ้วตามต่อแล้ว เออใครจะตามก็ตามไปเถอะผ้าอนามัยเรื่องก็ คุณแม่บอกแล้วว่าคุณอุ๋ยคุณอุ๋ยเขารอคุณแม่ส่งนะทุกวันนี้ ภาคภูมิฉันบอกให้ตามแล้วไม่เห็นจะเคยตาม

ผมแล้วเนี่ยคุณอุ๋ยส่งข้อมูลมาแล้วแต่ให้คุณอุ๋ยพูดเองดีกว่า
คุณอุ๋ยคุณอุ๋ยมาหน่อยสิคุณอุ๋ย อ๋อเดี๋ยวลูกค้าก่อนนี่ อ๋อเดี๋ยวรอวอกับลูกค้า
อีซูซูดีแม็ก ขึ้นวอลนะขึ้นวอลได้ไหม วอลเลย
เป็นไงรายการไทยรัฐนิวโชว์รายการเรตติ้งอันดับหนึ่งของช่อง
ตอนนี้ อ้าวมา คุณอุ๋ย สวัสดี สวัสดีครับ นั่น แล้วพี่อุ๋ย สวัสดี พี่อุ๋ยได้ยิน
เสียงเข้ามาไหม พี่อุ๋ยพูดได้เลยค่ะ
สิอ๋อเสียงข้างล่างขึ้นมาไม่ได้ อ๋อ
ว่าวันนี้เราส่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโทรเข้าไปหา

แล้วเขาบอกขยันโยนจริงเลยโยนทุกวันเลยตอนนี้
โยนข่าวอะไรไปภาคภูมิไม่ตอบ

ครับ สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ

ดูข่าวใส่ไข่ทุกวันก่อนเข้ารายการ

เดี๋ยวคุณอุ๋ยเล่นข่าวนี้หน่อยเนาะ
หนุ่มฉันขอหรือเธอขอเธอพูดใหม่

คุณอุ๋ยได้เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากรายการนี้นะ